คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนข้างห้องแหมผนังมันติดกันนะนะ
แล้วก็ดันมีเรื่องกันเนื่องจากว่าข้างห้องเนี่ย
เขาชอบคุยโทรศัพท์ดึกดื่นแล้วคุยดัง

ทีนี้ฝั่งห้องที่เขาได้ยินเสียงเนี่ยคือเขาก็ทนไม่ไหวไงคะ
เขาเลยอยากไปเตือนพอไปเตือนเท่านั้นแหละ
ข้างห้องโมโหคุณผู้ชมถือดาบมามาแกว่งมาไกล
แล้วมีประโยคเด็ดไม่รู้ว่าใหญ่มาจากไหนนะ
เขาบอกแบบนี้บอกว่าในประเทศไทย
ไม่มีใครกล้ายุ่งกับกูว่ะว่าสั้นค่ะ

กูอะกูต้องทำอะไรให้มึง

ไปนอนเวลานี้คือเวลานอน

ในประเทศไทยมีใครกล้ายุ่งกูวะ

เดี๋ยวพี่จะไปนั่งกินในห้อง

พอแล้วได้เวลานอนแล้ว
วันนี้วันหยุดพี่ไอ้น้อง
วันหยุดคุณแล้วไม่ใช่วันหยุดผม

โอ้โห เมื่อกี้เมื่อกี้น้องน้ำแข็งยังตกใจเลยฮะ

พี่เขาจะเอาอีดาบฟันบนนั่นน่ะบนไม้

เขาก็เตือนว่าให้ส่งเสียงเบาหน่อยได้ไหม
แต่ว่าขู่แบบนี้ที่คุณผู้ชมได้ยิน

ซึ่งคลิปนี้เนี่ยนะคะในเพจมีด่านบอกด้วยระยองเอามาโพสต์ไว้
แล้วก็บอกว่าเจ้าของคลิปส่งเรื่องมาร้องเรียนกับทางเพจ
แล้วก็มีข้อความคือมันเป็นการขอความคิดเห็นนั่นแหละ
บอกว่าจะจัดการยังไงกับคนแบบนี้ดี
ส่วนใหญ่นะคนก็ไปคอมเมนต์บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้
แนะนำให้แจ้งเจ้าของห้องเช่าหรือว่าผู้ดูแลห้องเช่า

ถ้าเกิดเราบอกเราเตือนเขาเองเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอน
ตอนกินเหล้าเปิดเพลงร้องเพลงเสียงดังอยู่
แล้วเราไปบอกเขาเนี่ยมันจะเกิดปัญหา
แล้วเนี่ยคนก็ไปคอมเมนต์แบบทำไมยิ่งใหญ่จัง
บางคนนี่เป็นห่วงสวัสดิภาพกางเกงของคุณพี่
บอกว่าคุณพี่ดึงกางเกงขึ้นก่อน

อันนี้เป็นเหตุการณ์จริงอยู่ข้างห้องกัน
ก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนาะใจเขาใจเราอะ แต่พี่คนที่ยืนคุยกับพี่เขาได้นี่เขาก็ใจ ใจ โอ้โหใจกล้านะ นะฮะเป็นผมเข้า จิต แข็งไหม คะเออ